ทำดีต้องชื่นชมนะครับ
ส่วนนักธุรกิจรายใหญ่ที่เมืองคอนนครศรีนะครับก็ทำตัวแลกเงินให้แล้ว
มูลค่า สิบหก ล้านบาท ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
มาดูการวิ่งระดมเงินทุนเพื่อหาเงินซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ในโครงการ เก้า คนละเก้า

วันที่ เจ็ด แล้ว ตลอดทั้งวันเมื่อวานนะครับก็เป็นการวิ่งที่สงขลาจากอำเภอจะนะเข้าสู่อำเภอนาหม่อมไปถึงอำเภอหาดใหญ่
รวมระยะทางเมื่อวานยี่สิบสองกิโลเมตร
คุณผู้ชมเห็นนะบรรยากาศประชาชนนักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุ
ไปยืนรอต้อนรับให้กำลังใจเนืองแน่นแล้วก็เตรียมเขาเรียกว่าอะไรนะมาลัยธนบัตรใช่ไหม แล้วก็เงินเนี่ยมอบให้ตลอดเส้นทางทีเดียวนะครับ มาลัยธนบัตรใช่ค่ะ
รวมทั้งตำรวจกองกำกับการหกกองบังคับการปราบรามพากันไปร่วมมอบเงินบริจาค ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทเลขสวยทีเดียว
ให้กับนักร้องหนุ่มตอนนี้คุณผู้ชมยอดบริจาคทะลุหนึ่งร้อยล้านไปแล้วเป็นเงิน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท
นะครับ อันนี้คือยอดเงินสดที่ขึ้นตอนนี้คุณผู้ชมหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านกับอีกหกแสนกว่าบาท เจ็ดวัน
วิ่งมาแล้ว สองร้อยแปดสิบจุดแปดศูนย์ กิโลเมตร
นับจนถึงวันแรก เจ็ด วัน หนึ่งร้อย ล้านบาทโดยประมาณแล้ว ใช่ครับ

สำหรับโครงการนี้จะเป็นการวิ่งจากอำเภอเบตงจังหวัดยาลาไปถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงบราย
เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนจนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ ไปฉลองคริสต์มาสที่ภาคเหนือเลย ใช่
เป็นระยะทางทั้งหมดสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเมตร
ความคืบหน้ากรณีของนายจิมมี่ชวลานักธุรกิจผู้ค้าผ้ารายใหญ่ของเมืองคอนหรือว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชคนนี้แหละครับ
ประกาศจะร่วมบริจาคเงินสมทบโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลในนามของชาวนครศรีทุกคนเนี่ยคนละ สิบ บาทรวม สิบหก ล้านบาท
แต่ล่าสุดมีเพิ่มเติมใช่ไหมฮะใช่ค่ะ
เป็นการบริจาคเพิ่มเติมนะคะแบ่งเป็นสามหมวดแบบนี้
เองเลยให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชก็คือเป็นลักษณะเดียวกับคุณตูนเลย
ในช่วงที่คุณตูนมาถึงก็คือจะแบ่งเงินออกไป

สิบ อีก สิบ และทีนี้เหลืออีก สาม ล้านบาท
ล้านบาทเขาบอกว่าจะตั้งใจให้กับเจ้าหน้าที่
ดับเพลิงเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
เอาไปแบ่งสรรปันส่วนกัน
เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกิดเหตุเพลิงไหม้

และครอบครัวก็อยู่ในร้านตอนที่เกิดเพลิงไหม้
และเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยชีวิตได้ทัน

ก็เลยอยากจะช่วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิง

คุณจิมมี่ก็มอบหมายให้กับพนักงาน

นายจำเรินทิพยพงธาดาครับ

ทันทีที่เดินทางมาถึงที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
วันที่ก็น่าจะเป็น สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ
มาฝากฝั่งของท่านนายกกันหน่อยครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ให้กำลังใจตูนบอดี้แลมในโครงการนี้
ไปฟังเสียงว่าท่านนายกนั้นจะพูดอย่างไรบ้างครับ

เขาวิ่งมากี่กี่ร้อยกิโลแล้วมีใครเคยวิ่งได้ไหมร้อยกิโลสองร้อยกิโล

สองพันนั่นก็คือเขาตั้งเป้าหมายนี่คือเป้าหมายว่า
เขาพยายามจะทำให้ได้แต่ถ้าเขาไม่ได้ก็ให้กำลังใจเขา
วันนี้ถ้าเขาวิ่งในสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย แล้วเขาจะไปต้องหยุด

นะรัฐบาลปล่อยเขาไปวิ่งทำไม
เขามาช่วยรัฐบาลมาช่วยกระทรวงสาธารณสุข

ทุกคนก็ผลักภาระรัฐบาลหมด
ใครช่วยได้คนละไม้ก็ทำไปสิครับ

ถ้าเขาอยู่ตรงไหนก็ให้กำลังใจเขารักษา

หาแพทย์หาหมอแล้วพักไปจะพักเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็มาวิ่ง
ใหม่วันหน้าวิ่งอีกสักเดือนนึงแล้วก็วิ่งต่ออีกสักเดือนนึงก็วิ่งต่อทำไมจะต้องไปอะไรกับเขานักหนานะ คนดีๆก็เลยไม่ต้องทำอะไรกันแล้วทุกคนก็ก็ชินอยู่กับเรื่องเก่าๆวิธีการเดิมๆคนเดิมๆออกมาพูดจาก็
อยู่นั่นแหละนะ หลักเนี่ยท่านนายกเขาพูดอยากจะให้คนที่เหมือนคนที่ไปต่อว่าเนี่ย

คุณวิ่งได้เป็นร้อยกิโลเมตรเหมือนเขาไหม

แล้วก็บอกเพิ่มเติมด้วยว่าเป็นตัวอย่างของประชาชน
ทุกคนร่วมมือกันช่วยเหลือสังคม
ครับแต่เหมือนตอนนี้มันมีบางคนบางประเด็นเนาะตีกลับไปที่ฝากฝั่งรัฐบาลเหมือนกันว่า
แล้วก็ประมาณที่ควรจะลงไปสู่โรงพยาบาลนี้มันไปไหน

ทำไมถึงทำให้คุณตูนต้องมาทำแบบนี้อยู่เพียงกลุ่มเดียวอะไรประมาณนี้ก็ตีกลับไป
ท่านก็เลยแบบต้องออกมาพูดว่าคือคนทำดีก็ต้องให้กำลังใจต่อไป
ภาคส่วนของรัฐเองเขาก็ยังทำของเขาอยู่ต่อไปแต่บางทีมันอาจจะไม่เพียงพอ
ก็นั่นแหละค่ะอยากจะให้ประชาชนคนอื่นดูเป็นตัวอย่างทำเพื่อสังคมบ้างประมาณนี้
เราวิ่งไม่ได้ไปไม่ได้ก็โอนเงินผ่านทางบัญชีที่เขาให้มากดโทรศัพท์แป๊บเดียวก็สิบบาทหกสิบเจ็ดสิบล้านคนนี่มันก็เยอะแล้วนะ ครับ เยอะนะ เรา
เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ได้บริจาคเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นหลายคนอาจจะกดยี่สิบครั้ง